บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แบบได้ใจแฟนคลับไปเต็มเลย

คุณผู้ชมคือแล้วคนเบื้องหลังเนี่ยก็เป็นคนใกล้ตัวแหละ
สนิทพี่หวานเจี๊ยบไงผู้จัดการของแม่ชมนะ
งานนี้พีพีบอกเลยว่าโดนแม่แกล้งกันชุดใหญ่เลย
แต่ก็ดีใจที่แม่ชมเนี่ยแซวแซวว่าอะไรรู้ไหม

คืองานนี้คนที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็เชียร์น้องพีพีตลอดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ

ชมบอกว่าน้องพีพีเนี่ยร้องเพลงเพราะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์พีพีบิลกิ้นให้ได้ฟินกันไปเลยจ้า

ก็โดนแกล้ง

เพราะว่าเหมือนพี่หวันเจี๊ยบเขาก็หลุดมาบ้างอะไร

เขาไม่ค่อยออกรายการอะไรพวกนี้ด้วยเราก็

ดูครับเขาเก่งเขาเก่งขึ้นทุกวัน
แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองตลอด

เนี่ย ก็ชมกันต่อ
หน้าสื่อก็เขินบ้างอะไรบ้างอะ ช็อตนี้น่ารักมาก
ที่บอกอวยอวยเออ ทำปงทำปาก

ร้องเพลงได้ดีมากการแสดงก็ดี
หน้าตาก็ดีเคมีก็ดี

จริงละมุนมากลูกเอ้ย เข้าใจแล้วทำไม

ก็มีผลงานออกมาให้แฟนดูเยอะก็แล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ